ที่จะให้ดูเนี่ยคือคนเช่าก็ไม่ยอมจ่ายเหมือนกัน
ไล่ก็ไม่ไป อันนี้คนละเคสกันแล้วนะ อือฮึ
ที่บอกว่าคนละเคสกันบ้านคนละหลังกันแล้วแหละ

ใช่ อันนี้เขาก็บอกว่าอยู่มาเป็นปีไม่จ่ายค่าเช่าไล่ก็ไม่ไป แสดงว่าโดนสองหลัง
ขอคำแนะนำดีหน่อยเถอะทำยังไงดี
บ้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นให้เช่าเดือนละหกพันนะ
คนที่มาเช่าจ่ายหมื่นสองเข้าอยู่
ไม่ได้ทำสัญญาให้เลี้ยงสัตว์ได้แต่อย่าเยอะนะอย่าเลี้ยงเยอะ
ปรากฏว่าคนที่มาเช่าเนี่ยไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลย
นี่อยู่มาครบปีแล้วเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเช่า
แปลว่าได้เงินแค่ก้อนแรกก้อนเดียว๑๒๐๐
เลี้ยงแมวไว้หน้าบ้านกลิ่นมันก็กวนไง
หมาก็เห่าจนข้างบ้านเขาไม่ไหวเขาไปแจ้งนิติ

คือเอากุญแจไปล็อกบ้านแต่ก็โดนผู้เช่านี้ทุบทิ้ง

ลองทำทุกอย่างแล้วนี่บอกให้ย้ายออกก็ไม่ยอมออก
ยกเลิกน้ำไฟก็ไม่ได้ไงเพราะบ้านยังมีคนอยู่
อีกอย่างหนึ่งผู้เช่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟปลาปลาไฟฟ้า
เขาก็ไม่ตัดน้ำไม่ตัดไฟค่ะอยากได้ทนายอะอยากได้ทนายมาจัดการเรื่องนี้หน่อย
ทำยังไงดี นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับนายสมพรที่เป็นเจ้าของบ้าน
เขาก็บอกว่าผู้เช่าคนนี้อยู่คนเดียวนะ
เช่าตั้งแต่พฤศจิกาหกสี่จ่ายเงินที่แบบก้อนเดียวหมื่นสองแล้วก็ไม่จ่ายเลย
ถามกี่เดือนกี่เดือนถามกี่ทีกี่ทีก็บอกรอแป๊บรอแป๊บ
รอเงินก่อนนี่รอมาเป็นปีแล้วค่ะแล้วเห็นบอกว่า
ตอนไปแจ้งความนะฝั่งผู้เช่าน่ะบอกว่าขออยู่อีกสองเดือน
เดี๋ยวจะไปอยู่ที่อื่นแล้วพอครบสองเดือนอ้าวยังไม่เห็นย้ายเลย
ยังไม่เห็นไปอยู่ที่อื่นเลยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ทีนี้ลองฟังกันหน่อยละกันเจ้าของบ้านเองเขาก็ทุกข์ทุกข์เหลือเกินค่ะ ให้ออกจากบ้านไปเลยค่าเช่าก็ไม่เอาอะไรเงี้ยนะค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ไม่เอาลุงก็ว่าไม่เป็นไรก็ว่าไม่เป็นไรแต่ก็จะดูให้ไปที่เขาก็ไม่
ไม่ไม่หาบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลากยาวมาเลยลงไปถามที่ไร พยายามให้เขาออก บอกว่าออกเขาก็ไม่ยอมออก ทั้งหมดอยู่กี่เดือนครับ
ทั้งหมดก็ประมาณปีกว่า คือแล้วจ่ายกี่เดือน
จ่ายแค่สองเดือน
คืออย่างนี้เจ้าของบ้านเขาบอกเอางี้
ไอ้ที่เคยจ่ายมาก้อนเดียวเนี่ยหมื่นสองใช่ไหม
ที่เหลือที่อยู่มาเป็นปีไม่ต้องจ่ายแล้ว
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าโหย

ตำรวจแนะนำมาแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า
สองหลังที่เราเล่ามาคุณสืบสกุลเล่าดิฉันเล่าเนี่ย
เรื่องนี้จะจบยังไงอันนี้ก็อยากรู้นะ

เดี๋ยวรอตามเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ